ใกล้แล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่อะ สิบห้าแล้วครับ สิบห้าแล้วคุณ
ก็เอากระดาษปากกามาถ้าใครยังมีเลขไม่พอ
จะบอกว่ายังไม่มีเลขผมไม่เชื่อหรอกคนดูไทยรัฐอะนะฮะ
เอ้านักแสวงโชคเขาไปตามดูเลขหางประทัดกับ ยอดเงินทอดกฐินที่วัดนี้ครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเขาจุดประทัดกันจุดประทัดกันเสียงดังสนั่นวัดเลย
จากนั้นคนจุดนะฮะก็วิ่งไปหยิบผ้านะครับ หางประทัดมาเดี๋ยวมันจะไหม้ทั้งหมดก่อนนะครับ
แล้วเอาเลขมาโชว์ไหมเอาเลขมาโชว์ไหมเอาเลขมาโชว์หน่อยนะ
โดยที่ วัดเขาพระทองตะบนเขาพระทองอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ชาวพุทธที่นั่นก็แล้วก็ใกล้เคียงนะไปร่วมงานบุญใหญ่งานทอดกระถิ่นสามัคคีของวัด
เพื่อหาปัจจัยมาสร้างโบสถ์เนื่องจากอะไรรู้ไหมฮะ
คือวัดนี้วัดเขาพระทองเนี่ยนะแม้ว่าจะเป็นวัดที่มีอายุเก่าแก่กว่าแปดร้อยปีนะ
แต่ยังไม่มีโบสถ์ จริงยังไม่มีโบสถ์นะ เฮ้ยจริงเหรอ
คือไม่มีโบสถ์ให้พระสงฆ์กับญาติโยมเนี่ยจะไว้ใช้สำหรับทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา
จึงจัดงานทอดกระถิ่นเพื่อรวบรวมปัจจัยครับ
ก่อนพิธีทอดกระถิ่นเนี่ยมีการสวดบังสุกุลอ้าวสวดให้ใครอะ
สวดให้ใครสวดให้โควิด
เป็นการอุทิศส่วนกุศลบอกไปผุดไปเกิดซะ

นี่นี่นี่ ฮะ ครับผม อ๋อนี่คือศพเหรอ โอ้ยน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย เล่นไป

ส่วนนักแสวงโชคไม่ยอมพลาดครับนอกจากเลขหางประทัดไปแล้วใช่ไหม
ยอดเงินกระถิ่นอันนี้น้องสาวผมก็ชอบซะละเกิน ชอบมาก
นะฮะ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบห้า
บาทเก้าสิบแปดสตางค์
ปุ้ยชอบตรงต้นตรงกลางหรือตรงท้าย

แล้วท่านใดนะที่อยากจะทำบุญใหญ่นะครับสร้างโบสถ์นะครับ
สามารถบริจาคผ่านบัญชีวัดเขาพระทองนะครับ
ธนาคารกรุงไทยบัญชีกองทุนเสบียงบุญสร้างโบสถ์วัดเขาพระทอง
เลขบัญชีเอาอย่างนี้ดีกว่าไม่แคปก็ถ่ายเอาไว้นะครับ

ถ้าสงสัยอะไรก็โทรถามที่เบอร์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอได้นะครับ
ถ้าอยากรู้มันบัญชีจริงไหมอะไรไหมโทรเลยนะครับ
พระมหาอารยนันต์อานันโทท่านเจ้าอาวาสท่านจะตอบคำถามให้ครับ
เยี่ยมเลยบอกบุญด้วยแล้วก็ได้เลขกระถิ่นด้วย
แล้วเลขมันมาเป็นชุดใหญ่มีถึงสตางค์เลยนะ

ละเดือนแต่ละเดือนเราจะมีโค้งสุดท้ายอยู่สองรอบนะฮะ
ก็คือรอบของต้นเดือนกับรอบของกลางเดือน

รอบนี้เดี๋ยวไปส่องอ่างน้ำมนต์อาสมฤษีเนรกันสักทีฮะ
ขยับไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา

อยู่ที่อำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ปู่ฤษีพรหมเมษกุมารเจ้าสัวเหง
แล้วก็ไปส่องอ่างน้ำมนต์หรือลอดใต้ท้องช้างอย่างนี้นะฮะ

หรือจะไปส่องอ่างน้ำมนต์ก็ได้

เป็นเลขที่ เขาเรียกทำนายตามเลขโสรสสารตะ

ตัวเลขหกตัวแต่ว่าตัวเลขเนี่ยมันคือเลขอะไร

ทำไมถึงแล้วแต่ท่านจะมองมันก็ชัดเจนอย่างนี้เฮ้ยไม่

บางครั้งมันไปแปะกับเลขอื่น

อันนี้เป็นเรื่องที่แล้วแต่ลูกกว่าตาของท่านเลย

ส่องเสร็จก็เดินไปเด็ดจากแผงค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล

เดินไปด้านหน้าจะมีแผงสลากอยู่มากมายเนี่ยนะฮะ

ถือว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของงวด
กลางเดือน สิบหก พฤศจิกายนครับ

คุณผู้ชมอยากให้ดูหน้าจอไทยรัฐทีวีเกาะติดยาวเลยนะคะ
เพราะเราจะมีให้มาเป็นระลอกระลอก